ให้ดูเรื่องนี้หน่อยนี่คือเป็นเพราะอะไรต้องทำขนาดนี้
นะศัลยกรรมเปลี่ยนหน้าหมดเลยนะ
เปลี่ยนชื่อคนไทยแท้แหละ
เปลี่ยนให้เป็นเกาหลี ถามว่าต้องทำขนาดนี้เพราะ อะไรอ่าฮะ ครับ
เพราะเขามีคดียาเสพติดเขาไม่อยากให้ตำรวจตามจับได้
คุณผู้ชมแต่ตำรวจไทยก็เก่งนะครับ
ตามอยู่นานหลายเดือนเหมือนกัน
จนไปเนี่ยจับกลุ่มได้ที่ห้องค่ะ
หยุดหยุดตำรวจตำรวจยกมือ

หมอบหมอบนั่งไปนั่งไปนั่งไป เอามือมือมาหลัง ใจเย็นเบส
ชื่ออะไร โอเคโอเค ชื่อจริง จองเจมิน ใส่กุญแจมือก่อนพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
ไม่ธรรมดาจริงโอปป้าเก๊คนนี้ค่ะ
ทำทุกอย่างทำทุกทางเพื่อไม่ให้ตำรวจรู้ตัว
แต่ตำรวจไทยเก่งกว่า
นี่ตามไปจับกลุ่มถึงห้องที่คอนโดแถวบางนาเลยนะคะ

ร่วมกับสืบสวนนครบาลไปจับกลุ่มตัวนายจีมินซอง
โอ๊ยชื่อเกาหลีเลย
จริงชื่อเดิมว่าสหรัฐสว่างแจ้งอายุยี่สิบห้าปี

ที่ไปทำแบบนี้ทุบหน้าโมหน้าใหม่หมด
เพื่อที่จะอำพรางการติดตามจากเจ้าหน้าที่
แล้วเนี่ยเขาก่อวีรกรรมนี้แสบเหลือเกินนะเพราะอะไรรู้ไหม
ตัวเขานี่แหละคือต้นต่อการแพร่ระบาดของยาอียาเลิฟ
ในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลหนีมาเกือบสามเดือนค่ะ
แล้วตัวเขาเนี่ยมีหมายจับสารอาญานะ
ข้อหาร่วมกันนำเข้ายาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเข้ามาในราชอาณาจักร

แล้วก็สมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
ทีนี้ตอนบุกเข้าไปถึงห้องในคอนโดนี่
เปิดดูหมดเลยนะค้นหมดเลยที่นงที่นอน

มือถือนี่แหละสั่งนำเข้ายาจากเมืองนอกมา
แล้วก็ตรวจยึดทรัพย์สินได้อีก ยี่สิบสอง รายการ
พฤติการของเขาเนี่ยนะคะคือเขาจะนำเข้ายาอี
ให้ส่งมาทางปรายศนีย์ทางอากาศนะจากแถบแถวยุโรป

เพราะว่าตัวเองไม่ต้องสัมผัสกับยาเลย
แล้วถามว่าชื่อที่เปลี่ยนเนี่ยก็ตั้งใจเปลี่ยนให้แบบเป็นเกาหลีอะ
คุณแต่ตำรวจไปตามจับกลุ่มตัวได้ไงรู้ไหม
เพื่อที่จะเป็นเด็กส่งของให้กับเขาจนรู้ไง

ใช่ค่ะเขาก็รับสารภาพแหละ
บ้านเดิมมาอยู่บางกอกน้อยเปลี่ยนมาเป็นเกาหลี
เพราะว่าอยากไปเริ่มต้นใช้ชีวิตที่เกาหลี
เดี๋ยวลองฟังหน่อยไหมตอนที่ตำรวจถามเขา

อ่า

ไม่ใช่ครับคือมีแผนว่าจะ

ฟังจึงแปลว่าประสาท อืม
อยากเริ่มชีวิตใหม่ครับเบื่อไทย

คุณคือเขาไปศึกษาการขายยาเสพติดจากไหนรู้ไหม
แล้วคิดดูสิอันนี้เห็นไหมว่าหน้าเขาตั้งแต่ปี๕๗
มีความเปลี่ยนแปลงยังไงจนมาถึงปัจจุบัน

แต่โครงหน้าดูเปลี่ยนไปไหมคุณ
เปลี่ยนฮะจมูกเปลี่ยนปากเปลี่ยนครับ

แล้วก็มาดูปัจจุบันนี้เห็นไหม
เขาไปทำศัลยกรรมมา เนี่ยเพื่อที่ จะโอ้ยดูห้าเจ็ดกับปัจจุบันสิ ก็เห็นความแตกต่างครับ อ่า ใช่ฮะ
แล้วเขาสั่งยาอีสามสิบโลเข้ามาในไทยแต่ว่ามาโดนจับซะก่อน
ถ้าเกิดเขาไม่โดนจับก่อนอียาอีสามสิบโลนี่คงไปไหนต่อไหนแล้วก็ไม่รู้ว่า
เอาก็โดนแหละโดนดำเนินคดีตามกฎหมายหลังจากนี้ต่อไปค่ะ